ติดตามข่าวกันต่อนะฮะช่วงนี้เราคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูคดีใหญ่
คดีสำคัญที่เกิดขึ้นวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมของปีที่ผ่านมานะครับ
ที่มีคนร้ายชื่อว่าในหมอกเนี่ยทำการข่มขืนน้องสาวของแฟนตัวเอง
ซึ่งน้องสาวแฟนเป็นออทิสติกด้วย
ก็เป็นคดีที่โอ้โหสร้างความสะเทินใจให้กับคนที่ติดตามข่าวนี้เป็นอย่างมากครับ
ล่าสุดนะฮะสารก็มีคำพิพากษานะครับให้จำคุกสามสิบปี
ซึ่งในหมอกนั้นก็สารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือสิบห้าปีกับสามเดือนครับ
สารจังหวัดนาทวีได้อ่านคำพิพากษาตัดสินคดีที่พี่สาวอายุสิบห้าปีนะครับ
ให้แฟนนุ่มอายุสิบเก้าปีคมคืนน้องสาววัยสิบสองปี
ที่ป่วยเป็นออทิสติกนะฮะเหตุเกิดที่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขรา
เมื่อ ยี่สิบ สิงหาคมของปีก่อน ศาลได้อ่านคำพิพากษาจำคุกนายสันพิษโกบใบหรือว่าในหมอกนะครับ
อายุสิบเก้าปีนะ จำเลยคดีนี้เป็นเวลาสามสิบปีนะครับ
แต่จำเลยให้การรับสารภาพก็ถือว่าเป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุแห่งการบรรเทาโทษลดโทษ
กึ่งหนึ่งคงเหลือสิบห้าปีสามเดือนครับนะฮะตามฐานความผิดรวมสี่ข้อหาคือ
ร่วมกันชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบสามปีซึ่งไม่ใช่ภรรยาหรือว่าสามี
โดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามอันนี้จำคุกสิบสี่ปี
ฐานร่วมกันลักทรัพย์ตั้งแต่สองคนขึ้นไปจำคุกสี่ปีฐานร่วมกันชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจจำคุกสิบสองปี
และฐานเสพแมทเอฟเฟตามีนนะฮะฝ่าฝืนกฎหมายจำคุก หก เดือนนะครับ
และริบของกลางโดยให้จำเลยคืนแหวนทองคำและโทรศัพท์มือถือแก่ผู้เสียหายที่สาม
และให้จำเลยใช้ค่าสินใหม่ทดแทน ห้าหมื่น บาทพร้อมดอกเบี้ยอัตราร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปี
นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จนะครับ
หลังรับฟังคำตัดสินของสารญาติของในหมอกนั้นนะฮะก็ยังไม่ได้มีทีท่าว่าจะยื่นอุทธรณ์หรือไม่
ส่วนแฟนสาวของในหมอกเองตอนนี้ก็อยู่ในการควบคุมของสถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดสงขลานะครับ